ฝ่ายปกครองของอำเภอจนะจังหวัดสงขลา

พยาเสพติดในบ้านแห่งหนึ่งของอำเภอจนะ

จับกลุ่มวัยรุ่นชายได้สามคน

อุปกรณ์การเสพต่างทีนี้น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
ตำรวจเนี่ยขออภัยฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจ
แล้วก็ไปเจอขวดขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ

ก็เลยถามวัยรุ่นว่าเอ๊ะนี่มันขวดอะไร
วัยรุ่นสารภาพนะคะว่าเป็นปัสสาวะของเพื่อน
ที่ไม่ได้เสพยาเสพติดถามว่าเอาไว้ทำไม
เอาไว้สับเปลี่ยนถ้าเกิดว่าโดนสุ่มตรวจยาเสพติดเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าไปตรวจฉี่แล้วมันเป็นสีม่วง
เท่ากับว่าเสพถูกไหมคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่มา
เขาก็จะเอาอันนี้ปัสสาวะตัวนี้สลับสับเปลี่ยน
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจฉี่มันจะได้ไม่เป็นสีม่วงไง
จะได้ไม่โจรโดนจับไง มีทริค อ่าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่
นายสมศักดิ์ชูศรีประหลัดงานป้องกันอำเภอจนะ
พร้อมด้วยกำลังอาสาสมัครบุกจูโจมเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลขุนปัดหวานอำเภอจนะจังหวัดสงขลาค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการมั่วสุม
เสพยาเสพติดแล้วก็มีการขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ซึ่งขณะที่ไปตรวจค้นไปพบวัยรุ่นชายสามคน
นั่งเสพยาบ้าอยู่บนชั้นสองของบ้าน
พอเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะกระโดดกระจัดกระจาย
หนีลงมาทางหน้าต่างตอนนั้นไม่คิดชีวิตแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายก็ถูกอาสาสมัครที่ปิดล้อม
บ้านก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
ทราบชื่อต่อมาคือคนแรกนะคะ นายพิทยาหวังสูอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายอารีฟหลำเหมาะอายุยี่สิบเก้าปี
ส่วนอีกคนเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีค่ะ
จากการตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยนะคะไปพบยาบ้า สี่สิบสี่ เม็ด
อุปกรณ์การเสพยาบ้าหนึ่งชุดอุปกรณ์การต้มน้ำใบกระท่อม
แล้วก็ไปดูหลังบ้านเนี่ยคุณผู้ชม
พบต้นกระท่อมอีกสองต้นอยู่หลังบ้านด้วย

เจ้าหน้าที่ไปค้นตัววัยรุ่นทั้งสามคน
ไปพบขวดขนาดเล็กคล้ายกับขวดยาหยอดตา
ซุกซ่อนอยู่ในกางเกงในของวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปี
ก็เลยถามว่าไอ้เนี่ยคืออะไรแล้วเอามาทำไม
วัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีสารภาพนะคะบอกว่า
มันเป็นขวดใส่ปัสสาวะที่พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็เป็นปัสสาวะของคนอื่นที่ไม่ได้มีการเสพยาเสพติด
ถ้าเกิดว่าตัวเองต้องผ่านด่านตรวจ
ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนปัสสาวะในขวดมาตรวจแทน
เพราะตัวเองทำหน้าที่วิ่งรับยาเสพติด
เสี่ยงที่อาจจะถูกตรวจค้นหรือถูกตรวจฉี่ได้
คุณผู้ชมฟังเสียงวัยรุ่นชายอายุสิบแปดเขาสารภาพกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เยอะใกล้มาเยอะใกล้มา ปอกเดียวไว้ตลอดเวลาเลยนะ ม้วนม้วนนั้นม้วนม้วนถูก ฉันอย่างเกป้าวะ ยาวเดียวเดียวเดียวแล้วเดียวกันนี่ ปอกเดียวตลอดเวลา ใส่อะไรนะ ใส่อะไร ของมันคืออะไร ยาบ้านะ เร่งนี้จัดจัดใส่เลย ยาบ้านะ นี่ใส่ได้กี่เม็ดนี่
คือลักษณะที่เจ้าหน้าที่เวลาเขาตรวจปัสสาวะ
ของคนที่คาดว่าน่าจะเสพยาเสพติดเนี่ย
คล้ายกับเหมือนลักษณะการตรวจคัน

หยดลงไปในแถบมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะว่าสีม่วงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

ใช่เหมือนว่าไปบรรจุในขวดยาหยอดตาค่ะ
จากวัยรุ่นชายอายุสิบแปดแล้วนะคะ
ยังระบุด้วยว่าจริงแล้ววัยรุ่นในอำเภอจนะที่เสพยาเสพติด
ส่วนใหญ่ก็จะพกขวดไอ้ปัสสาวะ
ของคนที่เขาไม่เสพใส่ไว้ในกางเกงในแบบนี้ตลอดเวลา
เพราะช่วงหลังเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดในการตั้งด่านตรวจด่านสกัดมากขึ้น
ซึ่งวัยรุ่นชายคนนี้บอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะ

วิธีนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว
แล้วก็รอดถูกการถูกจับกลุ่มมาได้เสมอ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวทั้งสามคนไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่อย่าลืมนะคะคุณเก่งแค่ไหนตำรวจฝ่ายปกครองเขาก็เก่งกว่าคุณนะคะ
ค่ะนักเสพทั่วประเทศไทยหลังจากนี้ไป
จากคุณจะจับตรวจปัสสาวะแล้วคุณจะถูกจับตรวจขวดด้วย